การท่องเที่ยวย้อนรอยประวัติศาสตร์ในย่านสำคัญของกรุงเทพมหานคร
โดยเฉพาะบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศนั้น
เป็นเส้นทางที่ได้รับความนิยมนะครับ
แต่ว่าครั้งนี้จะพิเศษมากขึ้นครับ
เพราะว่าจะสามารถถ่ายเซลฟี่หรือว่าถ่ายภาพริมน้ำ
ในบรรยากาศเดียวกับในอดีตจะสามารถทำได้อย่างไร
ติดตามเรื่องนี้จากคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
แม่น้ำเจ้าพญาสายน้ำแห่งชีวิต
ที่อยู่คู่กับคนไทยมาเป็นเวลานาน
ตลอดสองฝั่งแม่น้ำเต็มไปด้วยเรื่องราว
และ สถานที่ สำคัญทาง ประวัติศาสตร์ศาลเจ้าแม่ ทับทิมเห็นไหม
แต่หากใครอยากจะย้อนรอยความหลังเจ้าพญา
จะเป็นไกด์พาท่องอดีตให้เราหลงรักบางกอกอีกครั้งค่ะ

เราอยากจะทำเรื่องเกี่ยวกับแม่น้ำเจ้าพญา

แล้วก็อะไรที่สำคัญเกี่ยวกับการริมน้ำนะครับ

เราก็เลยเอามาอยู่ในช่วงของกรุงเทพ

ซึ่งก็จะเป็นท่าน้ำทั้งหมดประมาณแปดท่าน้ำ
ได้เพิ่มเนื้อหาสถานที่น่าสนใจ
ที่อยู่ใกล้เคียงริมแม่น้ำเจ้าพญา
กว่า สี่สิบเจ็ด แห่งจาก สิบสอง ชุมชน

จากอดีตสู่ปัจจุบันผ่านเทคโนโลยี

ที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
พระอารามหลวงที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอายุทยา
เซลฟี่แล้วสามารถแต่งแสง
กลมกลืนกับภาพในอดีตได้ค่ะ
พร้อมแชร์ลงโซเชียลมีเดียได้ทันที
ไฮไลท์คือการเพิ่มภาพวีดีโอ

อย่างภาพการจราจรบริเวณหน้าวัดพระแก้ว
ที่มีการใช้รถม้าในการเดินทาง
และฟังก์ชั่นถ่ายวีดีโอย้อนเวลา
เสมือนผู้ใช้เข้าไปอยู่ในอดีตค่ะ

หวังกระตุ้นกระแสความภาคภูมิใจในความเป็นไทย

ภายใน สาม เดือนหลังจากเปิดตัว

ที่ชอบท่องเที่ยวแบบย้อนรอยประวัติศาสตร์ค่ะ

เพียงเท่านี้ก็จะทำให้การท่องเที่ยวของคุณผู้ชม

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน